มีอีกหนึ่งคดีนะคะย้อนไปเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปจะเข้าไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะคะ
แต่ว่าช่วงนั้นเขาบอกว่าเจ้าของบ้านไม่ยอมออกมา
เขาก็เลยยิงปืนเข้าไปใส่บ้านกราดยิงเลยนะ
แล้วกระสุนไปถูกคนที่อยู่ในบ้านชื่อว่าตั้นอายุสามสิบห้าปีเสียชีวิต
คือล่าสุดเนี่ยนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเมืองเลย
เขาจะต้องออกมาชี้แจงเพราะผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกไปนะคะ
จนทำให้ญาติเนี่ยจะต้อง เอาศพของในตั้นใส่โลงแล้วก็ขึ้นมาแห่ที่ศาลากลางแบบนี้เนี่ยนะคะ
ญาติและครอบครัวของนายเมธารัฐจันทร์สว่างหรือว่าตั้นอายุสามสิบห้าปีค่ะ
รวมตัวกันเจ็ดสิบคน เอาใส่โลงขึ้นหลังรถกระบะแห่มาที่ศาลากลางจังหวัดเลยนะคะ
มาสอบถามนายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าและนายกิติคุณบุตรคุณนายอำเภอเมืองเลย
เกี่ยวกับปฏิบัติการที่มันเกิดขึ้นเป็นปฏิบัติการของชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองเมืองเลย
ที่เข้าไปตรวจค้นยาเสพติดในบ้านแล้วก็ยิงอาวุธปืนเข้าไปที่บ้าน
ในตั้นเสียชีวิต ภายหลังผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัว
แต่ได้รับความช่วยเหลือโดยถูกระบุว่าเป็นการช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพลในจังหวัด
ช่วยประกันตัวออกไปทำให้กลุ่มญาติในตั้นไม่พอใจค่ะ
อกจากนี้พยานที่เห็นเหตุการณ์ยังกดดัน
ยังถูกกดดันจากผู้มีอิทธิพลไม่เข้าให้ปากคำกับตำรวจด้วย
ผู้ว่าและในอำเภอค่ะลงมาพูดคุยกับญาติเองนะคะ
คนที่ไปพูดคุยด้วยก็คือนางสาววะสินีพักดีมง
เป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิต
ว่าราชการยืนยันว่าไม่ได้บอกให้พยานที่เห็นเหตุการณ์
เข้าให้ปากคำกับตำรวจ
ส่วนเรื่องทางกฎหมายก็ให้ตำรวจเป็นคนดำเนินการค่ะ
ห้องของท่านเนี่ยมีการโทรไปล็อบบี้กับพยานว่าไม่ให้ไปที่เห็นการไม่ให้ไปให้ปากคำครับอันนี้เรื่องจริงไหมครับผม ไม่ไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มี อันนี้ผู้ว่ายืนยันเลยใช่ไหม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

ส่วนคนที่ญาติระบุว่าเป็นผู้ใหญ่
และเข้าไปประกันตัวผู้ต้องหาออกมา
คือใครล่ะคะก็คือนายอำเภอเมืองเลยนั่นแหละ

ชี้แจงกรณีที่ตัวเองเป็นคนไปประกันตัวผู้ต้องหา
บอกว่าก็เพราะต้องการให้มันเป็นไปตามกระบวนการที่ผู้ต้องหาออกมาสู้คดี
ยืนยันว่าไม่ได้บอกให้พยานปากสำคัญไม่ไปให้ปากคำกับตำรวจ
หลังเกิดเหตุสั่งให้เจ้าหน้าที่ปกครองที่ไปจับกลุ่มในตั้นวันนั้น
หยุดปฏิบัติหน้าที่เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดเช่นเดียวกันว่าเกิดจากอะไร
เจรจาทั้งหมดระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเมืองเลย
และญาติของผู้เสียชีวิตใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ก่อนที่ญาติของผู้เสียชีวิตจะแห่ลงศพเอาไปตั้งไว้ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองเลย
และกลับมาเอาลงศพหลังจากได้รับความยุติธรรมในคดี
เขาบอกเขาจะวางไว้ตรงนี้เลยถ้าคดีสิ้นสุดแล้วและเขาถือว่าครอบครัวของเขาได้รับความเป็นธรรมถึงจะกลับมาเอาโลงอันนี้นะคะส่วนนางสาววศินีน้องสาวผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
ตัวเธอเองก็ยังคงข้องใจกับคำตอบของผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอนะ
ที่ตอบคำถามคือตอบได้แหละ
แต่มันไม่ได้ตอบทุกคำถามที่มันเกิดขึ้นในใจญาติญาติค่ะ